ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่คราวนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกโอ้โหมีชาวบ้านไปแจ้ง
โดยเฉพาะพ่อแม่ของผู้ปกครองกลุ่มนี้เขาทำอะไรอยู่ในร้านนี้กลางวันแสกๆค่ะดื่มน้ำกระท่อมกันขายเป็นเหยือกๆนะคะคุณก๊อฟคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยมีทั้งไฟไม่พอนะคุณก๊อฟมีเสียงเพลงคลอไปด้วย

ใช่ต้มน้ำกระท่อมกินกันแบบนี้เลย

ให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่มาเนี่ยนั่งดื่มน้ำกระท่อมแบบนี้
สพเมืองมหาสารคามค่ะไปดูที่ร้านแห่งนี้
เป็นลักษณะเหมือนร้านนั่งดื่ม อยู่แถวนั้นกลางเมืองเลย
เพราะมีผู้ปกครองของเด็กกลุ่มนี้ที่เขามาใช้บริการร้องเรียนมา
บอกไม่ไหวแล้วลูกหลานมาที่นี่เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์นะคะ

มีกลุ่มวัยรุ่นนั่งใช้บริการอยู่สามโต๊ะด้วยกัน
มีทั้งหมดเจ็ดคนค่ะเยาวชนหนึ่งคน
โต๊ะเนี่ยจะเห็นว่ามีเหยื่อพลาสติกอยู่บนโต๊ะเลยนะคะ
มีน้ำกระท่อมที่ต้มแล้วค่ะอยู่ในเหยือกสามเหยือกเลย
ของกลางได้สิบสี่รายการพวกบินเงินสดบันทึกรายการต่าง
สั่งซื้อบินการชำระเงินค่าน้ำกระท่อมบรรจุขวด
ขายแบบอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าทานนะคะ
คุณทานที่นี่คุณดื่มที่นี่โอ้โหนี่ทำอย่างกับร้านอาหารเนอะ
จะขายในราคาเหยือกละร้อยยี่สิบบาท

ถ้าซื้อกลับบ้านจะขายขวดละหนึ่งร้อยบาท
ที่สำคัญเขาบอกว่ามีแผ่นเมนูคุณดูให้ดีนะ
ในแผ่นเมนูขายน้ำกระท่อมมีราคาในการจำหน่ายแยกไว้ชัดเจน
มียาแก้ไอยี่ห้อหนึ่งเป็นส่วนผสมและใบกระท่อมสด
เอามาผสมกันเสร็จจะเกิดความเคลิ้มความมึน
นี่แหละคุณมันก็ลักษณะเหมือนเป็นสิ่งเสพติดชนิดนึง ครับ
ขณะเดียวกันค่ะเจ้าของร้านที่รับค่ะ
ก็คือคุณสิริมณีกรเที่ยงธรรมอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวโคราช

อย่างที่บอกเขาบอกว่าเขาจะผสมยาแก้ไอเพิ่มให้
เรียกว่าเป็นการผสมแบบสี่คูณร้อย

แบบว่าเขาถามว่าแบบมียาผสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เราก็จะบอกว่าเออตัวนี้เป็นอ่ามียาผสมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลองสังเกตดูดีนะคะ

ทางเข้าหน้าร้านเจ้าหน้าที่ชี้ให้เราดูอ่านด้วย

งดจำหน่ายให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและสตรีมีครรภ์

แต่ใดนั้นคือคุณไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาเข้าไป

และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะ

มีการติดเอกสารภายในร้านที่แปะเอาไว้ตามเสา

เขาบอกว่าเขาเป็นการติดเอกสารให้ความรู้
ความรู้จริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นความรู้ที่ถูกต้องไหมล่ะ
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับใบกระท่อมและสรรพคุณ
ฝ่าฝืนลักลอบจำหน่ายแล้วคุณดูนะ

คือมันมาขายกันแบบนี้ได้จริงหรือ
ลองดูหน่อยค่ะเรื่องการต้มน้ำใบกระท่อมขายจริงมันทำไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ขายได้หรือเปล่าผิดกฎหมายหรือไม่
สิ่งที่ทำได้และสิ่งที่ทำไม่ได้

สิ่งที่ทำได้ปลูกซื้อขายครอบครองต้นกระท่อม
แต่อันนี้เป็นการปลูกซื้อขายต้นกระท่อมนะคะ
ใบสดกิ่งก้านลำต้มเมล็ดกระท่อมอันนี้ทำได้
ต้มน้ำกระท่อมทำได้แต่ต้องกินเองหรือทำภายในครอบครัว
ต้มน้ำกระท่อมขายเชิงพาณิชย์สิ่งนี้แอดแอดทำไม่ได้ค่ะ

ถ้าเกิดว่าคุณฝ่าฝืนเนี่ยนะคะ
ถือว่าอาจจะทำให้คุณจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี
ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว
ไม่ได้นะไอ้ที่เราเห็นขายกันตามเปิดท้ายกระบงกระบะอะไรนี่

แล้วในร้านเมื่อกี้ก็มีเยาวชนนั่งอยู่ด้วยนะ